เอาหนีห้าปราศ
ท้ทำร้ายร่างกายลูกสาววัยสิบเอ็ด

ติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว

มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

วันนี้มานำเสนอเรื่องราวต่างให้กับคุณผู้ชม

วันนี้เจอกับเราทั้งวันอาจจะรำคาญนิดนึง
แต่ว่าเรื่องราวความสนุกสนานและข่าวสารมีเหมือนเดิมค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้จะพาไปดู

เขานำคลิปของโยมกับพระทะเลาะกัน

ก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมาก
แต่สุดท้ายตรวจสอบไปตรวจสอบมาทั้งคู่เป็นญาติกันค่ะ
อย่าเรียนมึง พี่น้อง คนนอกไม่เสีย ลูกเคยกูเนี่ย ลูกเคยไม่เคยแล้วกูกูกูกูเป็นน้องนี่ ตอนนี้พ่อกูเหมือนพ่อตา พ่อตาไม่ได้นี่นี่น้องกู
อ่าก็เหตุการณ์เนี้ยค่ะก็ถูกพูดถึงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะในโลกโซเชียล
เป็นคลิปของการทะเลาะโตเถียงกันระหว่างผู้ที่แต่งกายคล้ายกับพระสงฆ์นะคะ
กับชาวบ้านอีกสองสามคนแล้วก็ระบุข้อความเอาไว้บอกว่า
สบงแล้วทรงมาโวยวายพระคุณท่านคือพระนะ
บวชเพื่อลดละกิเลสผิดถูกไงพระคุณท่านควรสำรวมใช้สติแก้ไขมากกว่านี้นะคะ
อย่าให้โลกติเตียนแล้วก็แฮสแท็กว่าสุราธานี
ซึ่งในโพสต์เนี่ยเขายังอ้างด้วยว่านี่เหรอพระพาผู้หญิงมาบ้าน
มาเที่ยวหาเรื่องชาวบ้านอย่างนี้นี่เหรอพระอันนี้เขาโพสต์ไว้แบบนี้นะ
เห็นไหม เอาอย่างนี้ก็ต้องไปตามหาความจริงว่ามันเป็นยังไงนะ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ใช่ค่ะ
ก็เดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งนะครับก็เป็นวัดต้นสังกัดของพระรูปนั้นแหละครับ
ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีไปพบกับพระประเวทอายุห้าสิบเก้าปี
พระลูกวัดที่ปรากฏภายในคลิปนั่นแหละนี่ท่านอยู่ที่นี่นะครับ
ท่านก็เล่าว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ตัวท่านเนี่ยเดินทางไปที่ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุราธานี
เพื่อไปฉีดยาย่าให้กับบ้านแม่ที่คุณแม่อายุเก้าสิบกว่าปีแล้ว
น่าจะเป็นยาที่แบบค่าย่านะผมว่านะแล้วคุณแม่เนี่ยที่อายุเก้าสิบกว่า
อาศัยอยู่ที่บ้านเพียงลำพังติดกับบ้านพี่น้องแล้วก็ลูกคนอื่น
ก็รอบน่ะก็ญาติของพระท่านทั้งนั้นท่านว่าแบบนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยไปฉีดยาค่าย่าแล้วก็เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาแล้วเหมือนกันนะ
และในวันเกิดเหตุขณะที่กำลังฉีดยาค่าย่าอยู่นะ
น้องชายก็เอาน้ำรถฉีดตามหลังเลยแล้วด้วยความโมโหไง
ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นกับน้องชายเพราะว่าอยู่ดีเอาน้ำมาฉีดเหมือนไล่หลังอะ
ทำไมส่วนคนที่เป็นหลานเขยก็พูดว่าจะเอามีดพระมาฟัน
ซึ่งท่านก็พูดว่าจะพูดกับน้องชายเท่านั้นเองหลานเขยเนี่ยเป็นคนนอกนะ
ท่านก็เลยจะเก็บเครื่องฉีดยาแล้วก็เดินออกไปเพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหาอะไร

อีกหนึ่งเรื่องไงที่มีการพาดพิงในเรื่องของศรีกา
ท่านก็บอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นก่อนหน้านี้ที่มีโยมอุปถัมภ์ของวัดเนี่ย
เคยไปส่งท่านที่บ้านเพื่อให้ท่านเนี่ยมาหาโยแม่
เรื่องราวทั้งหมดนะครับท่านยืนยันนะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่า
เรื่องของการทะเลาะกันระหว่างพี่น้อง
และตัวท่านเองท่านบอกนะว่าไม่อยากจะถือสาเอาความหรือว่าโกรธเคืองอะไร
เพราะสงสารโยแม่ที่แก่ชะลามากแล้ว
แต่เรื่องนี้อยากจะขอให้สังคมเข้าใจด้วย
งั้นเราก็ไปถามทางเจ้าอาวาสวัดเนาะด้านพระครูชะลาธรธรรมรงค์
ท่านเจ้าอาวาสวัดท่านก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะบอกว่า
ทางพระประเวทเองเนี่ยมาอาศัยจำวัดเป็นเวลาสามปีแล้ว
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเป็นคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครเลยนะ
ทำกิจของสงฆ์ก็สม่ำเสมอไม่เคยขาด
แล้วก็ดูแลทุกอย่างภายในวัดเป็นอย่างดีด้วย
ในส่วนที่มีการอ้างถึงศรีกาก็คิดว่านั่นแหละน่าจะเป็นโยมอุปถัมภ์คนนึง
ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ที่ช่วยรับส่งด้วยถ้าหากมีกิจนะคะ
ก็คงจะไม่ใช่พฤติกรรมเรื่องชู้สาวแหละนะ
ขณะเดียวกันพระหลายรูปในวัดก็ยืนยันว่าพระประเวทเนี่ยเป็นพระที่ดี
แล้วก็เป็นที่รักของพระรูปอื่นเช่นเดียวกัน
งั้นก็ต้องฟังความทั้งสองด้านนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ

มาที่เรื่องนี้กันบ้างเห็นใจคุณลุงคนที่ขับแท็กซี่คนนี้จริง
ตกเป็นเหยื่อของพวกแก๊งคอร์เซนเตอร์ที่ให้ กู้เงินออนไลน์ครับ

คุณลุงคนนี้แกทำท่าเหมือนจะฆ่าตัวตายจะกระโดดสะพานตรงนี้
เขาตกเป็นเหยื่อของพวกแก๊งเงินกู้ออนไลน์ครับ

คือลุงคนขับแท็กซี่คนนี้เขาระบายความรู้สึกนะ
บอกว่าเขาเครียดและน้อยใจในโชคลาภวาสนา
ตอนแรกเนี่ยเดือดเงินเพราะว่าขออภัย
เดือดร้อนเรื่องของเงินที่ติดค่าจ้างค่างวด
ติดค่างวดรถแท็กซี่ที่ติดเอาไว้ประมาณสักสองหมื่นบาท

ทีนี้ไม่รู้จะหาทางออกยังไง
เขาไปเปิดเฟซบุ๊กเจอโฆษณาเงินกู้ออนไลน์

เท่านั้นแหละครับเขาติดต่อไป
แล้วก็มีการแลกไอดีเพื่อขอกู้เงินไง
อ่าแล้วจากนั้นนะทางบริษัทเงินกู้ก็ไลน์มาแจ้งว่า
จะต้องโอนค่าเอกสารให้ก่อน หนึ่งพัน บาท
ลุงขับแท็กซี่คนนี้แกก็โอนไปไง

ต่อมาก็โอนอีกโอนค่าดำเนินการ

แล้วก็บอกให้โอนค่ามัดจำไปอีกส่วนหนึ่ง
รวมแล้วเนี่ยโอนไปทั้งหมดนะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทคุณ

จากนั้นก็ติดต่อบริษัทเงินกู้หลอกลวงรายนี้ไม่ได้อีกเลย
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะ

ก็ไปแจ้งความที่สอนอเพชรเกษมค่ะ

เขาก็เข้าใจว่าตำรวจไม่สนใจจะตามคดีให้
นอกจากจะไปตามเมียของลุงเนี่ยนะฮะ

ยังช่วยประสานไปที่สนเพชรเกษมนะครับ
ทราบว่าได้อายัดบัญชีคนร้ายเอาไว้แล้ว
เอางี้เหลือแค่รวบรวมหลักฐานเพื่อตามจับคนร้าย
แล้วก็พูดหวานล้อมเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงนะ

แต่อย่างนี้ละกันเนอะเรื่องของเหยื่อ
ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เงินกู้ออนไลน์เนี่ย
จะบอกให้ว่าส่วนใหญ่เขาจะให้โอนเงินไปก่อน
แล้วก็หลอกว่าจะได้เงินคืนมา
นี่แหละครับอย่าไปตกเป็นเหยื่อของพวกนี้นะครับ

ไปต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่นี่เนี่ย
มีพ่อสุดโหดที่ทั้งเตะทั้งตี

น้าสะพ้ายทนไม่ไหวอัดคลิปวิดีโอไว้วอนขอโอ้หยุดเถอะหยุดเถอะ
พี่อย่าทำอย่างนี้ พี่ เก็บของเก็บของเก็บของ ลุก ไป ลุก

โอ๊ยหนูสงสารน้องพี่

สอง เก็บ
โอ้ยคุณสงสารเด็ก

นะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่คนเป็นพ่อ
ยับยั้งอารมณ์ความโมโหความโกรธของตัวเองไม่ได้
วิ่งเข้ามาเตะเตะลูกสาวตัวเองอะ

ในคลิปร้องห่มร้องไห้คลานร้องไห้ไปลั่นบ้านเลย
พยายามคลานหนีพ่อก็ตามไปเตะ
ซึ่งคนถ่ายคลิปเป็นน้าสะพ้ายของเด็กนะ
เขาก็พยายามห้ามไว้แต่คนเป็นพ่อไม่ยอมหยุดอะคุณ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับนางสาวเพชรนรีครุฑนาคนะครับ
น้าสะพ้ายคนถ่ายคลิปนั่นแหละ
พาน้องแก้มอายุสิบเอ็ดปีที่ถูกพ่อทำร้ายในคลิปนั่นแหละ
ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรี
เอาเข้าไปเมืองเพชรบูรณ์โดยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดธันวาคม
วันนั้นน้องแก้มเขาส่งข้อความทางไลน์นะ
มาบอกว่าถูกแม่และพ่อทุบตีหนักเลย

มาขออาศัยอยู่ที่บ้านของตนก็คือน้าสะพ้าย
ก็คือมีปัญหาทางบ้านนั่นแหละสุดท้ายน้าสะพ้ายเขารู้เรื่องไง
นี่ไงจนพ่อน้องแก้มน้องแก้มคือเด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดนะ
พ่อน้องแก้มรู้ก็ตามมาที่บ้านน้องแก้มเลยปิดประตูบ้าน
ก็ทำให้พ่อเนี่ยโมโหปีนหน้าต่างเข้ามาคุณ
แล้วก็หยิบเหล็กหรือไม้อะไรนี่แหละไปตีไปเตะน้องแก้ม
โอ้โหเอาจริงนะรุนแรงเกินไปไม่หนำซ้ำขู่ด้วย
ขู่ด้วยว่าระวังตัวให้ดีเนี่ยเดี๋ยวจะโดนกระทืบเหมือนน้องแก้มนะ
ดูสิคุณสงสารเด็กอะ น้องแก้มนะครับ
เธอบอกว่าถูกพ่อทุบตีและเตะเนี่ยเป็นประจำ
ทำอะไรไม่ถูกใจหรือว่าไม่ทันใจพ่อ
จนทำให้เธอเนี่ยนะฮะรู้สึกหวาดกลัวไปแล้ว

อยากจะขอไปอยู่ที่บ้านน้าสะพ้ายแทนครับ

ก็ไม่บ่อยครั้งถ้าแบบทำอะไรไม่ถูกใจก็จะโดนตี ก็เมื่ออายุสิบเอ็ด โดนมานานหรือยัง

ก็จะมีตีค่ะแล้วก็เตะแล้วแบบ

เตะเราเกินสิบครั้งก็มีใช่ไหม

ก็แบบใช้ไม่ได้อะค่ะ

ก็ไม่อยากเห็นพ่อกับแม่แล้ว
เพราะว่าถ้าหนูอยู่กับพ่อกับแม่
หนูก็จะโดน

เป็นผู้ชายหนึ่งคนลูกสาวสองคน
น้องแก้มเนี่ยเป็นลูกคนที่สอง
น้องแก้มจะเป็นคนที่ติดมือถืออย่างหนัก

ก็ต้องคอยเตือนดุด่าและตีสั่งสอนบ้าง
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้รุนแรงอะไร

ถ้าพูดในคลิปรุนแรงนะคะคุณพ่อค่ะ
เอาไปดูทางด้านผู้ใหญ่หมู่สิบห้า
ป่าเหล่าก็ยืนยันบอกว่าครอบครัวนี้รักลูกมากนะ
ไปไหนมาไหนเป็นครอบครัวตลอดเลย
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความโมโหมั้งที่ไปรับลูกแล้วลูกสาวไม่ยอมกลับบ้านกับตัวเอง
ก็เลยมีความขัดแย้งกันบ้างอะไรอย่างนี้กับน้าสะพ้ายก็ด้วยนะคะ
ส่วนของตำรวจรับเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะ
แต่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับพ่อของน้องแก้ม
เนื่องจากว่าตำรวจให้น้าสะพ้ายพาน้องแก้วไปตรวจร่างกายก่อน
แล้วก็รอผลตรวจจากแพทย์รวมถึงเชิญสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำน้องแก้มด้วย

โกรธโมโหอะไรก็อย่าทำร้ายกันเลย

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ตามติดพิธีกรรมนี้กันหน่อย
เขาบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างแปลกเกิดขึ้น

นั่งอยู่แล้วตัวสั่น

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะ

ทำหน้าที่ในวันนี้หน่อยก็ดีเหมือนกัน

ใช่แล้วอย่างนี้มาเจอกันนะคะคุณผู้ชม
คือจะพาไปดูเรื่องราวของการทำพิธีขอขมากรรม

เมื่อค่ำวันก่อนเนี่ยขณะที่ทำพิธีก็มีคนที่มาร่วมพิธีคล้ายกับองค์ลง
ลุกมาไล่ลำลักษณะเหมือนอาการตัวสั่น
เกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
เวสะ พุทธะ เวสะ พุทธะ ข้าพเจ้าขอเชิญอำนาจสายยาบารมี แห่งหมู่มวลยักษ์ทั้งหลาย ได้เสด็จลงมา ได้
ด็จลงมา สู่โรงราชพิธีด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เพียงสาธุ
นี่ไงนี่ไงท่าทางแปลกแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็ในงานนี้คือพิธีขอขมากรรม
ที่พระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรหรือว่าพระอาจารย์หมู
เจ้าอาวาสวัดหนองทองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัย
ท่านจัดขึ้นทุกค่ำวันอาทิตย์เลยนะคะ
จัดที่บริเวณลานหน้าถ้ำเศรษฐีค่ะ
โดยพระอาจารย์หมูจะเป็นผู้กล่าวบวงสวง

แล้วก็จะมีเสียงปีภาดบันเลงอย่างเล่าใจตึงแบบนี้
คือทั้งหมดทั้งมวลชาวบ้านเขาเรียกว่าของขึ้น
ใช่เขาเรียกง่ายคือของขึ้นของเข้า
ตัวสั่นเทายกมือร่ายรำ
บางคนบอกว่าทำท่าทางอย่างกับพญาคุดสยายปีกเหรอ
กลางปีกกลางปีกบางคนเลื้อยเป็นพญานาค
แต่เอางี้พอเสร็จสิ้นพิธีเนี่ย

เรียกได้ว่าเป็นพิธีขอคำมากรรมที่วัดหนองทองที่
เขาเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์จริงว่าอย่างนั้นแต่เรื่องของ
ความเชื่อนะดูแล้วฟังแล้ว

มาที่ความน่ารักของเด็กกันบ้าง
ตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก

รออยู่ย้อนไปในวัยเด็ก โอ๊ย จำไม่ได้
มันก็นานอะไรขนาดนั้นแล้วแต่อย่างนี้คุณผู้ชมครับ
เด็กทำอะไรก็น่ารักจริงนะไม่เชื่อเหรอ?
เจอสาวสวยก็ยังวิ่งเข้าใส่ยังดูน่ารักเลย

คุณพ่อครับร้านนี้สวยจังเลยครับ

เนี่ยผมเห็นไม่ได้มันเป็นประกาย

ทองเนี่ยนะครับ มันขาวอาราม ค่ะ
ฮะทองทองคำขาวเหรอ ทองอะไรขาวขนาดนั้น ทองคำขาว
มามาเลยเข้าชมรมกับเรา

นี่ยอมรับนะว่าตัวเองเป็นแก๊งสายเปย์
แต่อย่างนี้เอาจริงถ้าเรียกสายเปย์เราก็ใจคอไม่ค่อยดี

เรียกคนที่ทุ่มเทให้กับความรัก

คลิปนี้มันเป็นของใครนะเดี๋ยวดูก่อนสิ

จบเรื่องของการเปย์แต่เพียงเท่านี้

คุณเสือในเรื่องของอิทธิฤทธิกลิ่นอาหารบอก

เดี๋ยวไปดูซิว่าหนูน้อยคนนี้เขาได้กลิ่นแล้วเขาจะมีอาการยังไงค่ะ

คุณเคยหลับอยู่แล้วได้กลิ่นอาหารแล้วตื่นแล้วแล้วลอยตามอย่างนี้ไปไหม

ตามเลยตามเลย ตามเลย
น่าดูอะคุณหลับอยู่

ก็เด็กมีสองอย่างกินกับนอน

ทำให้ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยบางครั้งก็คิดจินตนาการไปว่าอยากจะกลับไปเป็นเด็ก ใช่เนาะ
ตอนเด็กอยากโตตอนโตอยากเด็ก

เจอจริงแต่ก็น่ารักดีเอามาให้ดูกันนะคะ
ก็ตื่นมาแล้วก็กินนะลูกนะค่อยกินนะเดี๋ยวมันติดคอนะคะ

ครับคุณผู้ชมครับที่โรงเรียนบางชั่วโมง
เขาจะให้เด็กนั่งสมาธิอ่านี่อย่างนี้เลย
ไปดูซิว่าน้องคนนี้เขานั่งสมาธิจริงเหรอ
เอออย่างนี้เด็กคนนี้ของขึ้นเหรอครับ
ไล่ลำเลยครับถ้าอยู่ในกรรมทำพิธีอะไรสักอย่างแล้วก็

เฮ้ยน้องใบตอง คุณไม่ต้องไปลำตามน้อง ไม่ได้ลำตามหลับ

เอ็นดูน้องเขาคงฝันอยู่มั้งว่าแบบได้ไร่รำน่ารักจังเลยอะ
เรื่องต่อไปให้ดูกันหน่อยถามคำนึงว่ากินแล้วต้องปอกจริงหรือไม่กับผลไม้ชนิดนี้
คนนี้เขาเถียงกันอยู่นั่นแหละสรุปปอกก่อนกินหรือกินก่อนปอกเฮ้ยเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้หาคำตอบให้ได้